ไปดูงานบุญและงานที่จัดขึ้น
ประเพณีและวัฒนธรรมกันต่ออีกสองที่

มีการบวงสวงศาลหลักเมืองก่อนเปิดงานบุญเบิกฟ้าครับ
ส่วนที่จังหวัดอุดรธานีจัดงานมหากรรมผ้าทอมือ
ลุ่มน้ำโขงอย่างยิ่งใหญ่ก็มีการแถลงข่าวก่อนที่จะจัดจริงนะครับ
เพราะว่าจะมีทั้ง หก ประเทศนำผ้าพื้นเมืองมาเข้าร่วมนะคุณ

เราจะได้เห็นผ้าสวยจากหกประเทศ

แต่ว่างานแถลงข่าวเปิดตัวก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะครับ
มหากรรมผ้าทอมืออนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้
โดยมีประเทศลาวกัมพูชาพม่าเวียดนามแล้วก็จีนยูนานเนี่ย
นำผ้าพื้นเมืองประจำชาติมาร่วมแสดง
เป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนลายผ้า
แล้วก็ได้ศึกษาซึ่งกันและกันด้วยนะครับ
เชื่อว่าในงานนี้ทุกประเทศ
จะต้องนำงานผ้าทอมือหรือว่าแฮนดเมด

โอ้โหสวยงามลายแต่ละประเทศ
เขาก็สื่อถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ

เป็นส่วนหนึ่งของงานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรธานี
ช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ตามข้อเสนอของสำนักงานส่งเสริม

มีผ้าพื้นเมืองเป็นจุดเด่นของจังหวัด
เพราะมีทั้งแหล่งผลิตและก็ตลาดผ้านาคา
ซึ่งเป็นตลาดผ้าพื้นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่ภาคอีสาน
รวมทั้งยังมีผ้าพื้นเมืองประเทศเพื่อนบ้าน

และเลื่อนการจัดงานออกมาเป็นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ
โอ้โหงานจะยิ่งใหญ่นะไปเลือกซื้อหาผ้าไทยกันได้

ว่าวัฒนธรรมแต่ละประเทศนี่เขาเป็นแบบไหนกัน
ลายผ้านี่สื่อวัฒนธรรมสื่อเรื่องราวประเพณีจริงๆนะนะครับ
ไปดูที่มหาสารคามกันบ้างครับ
ที่มหาสารคามมีการร่วมพิธีบวงสวงศาลหลักเมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะเปิดงานบุญเบิกฟ้าและกาชาติจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้า
จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว ค่ะ

ภายในงานมีกิจกรรมหลากหลายเช่นนิทัศกาลสาธิตเศรษฐกิจพอเพียง
การแสดงผลิตภัณฑ์โอท็อปที่สำคัญจะมีงานราตรีเส้นสายลายผ้า
งดงามเหมือนกันนะครับ
ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนี่เขามีเอกที่ศึกษาเกี่ยวกับลายผ้าโดยตรง เออนะครับ
โดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนะคุณ ซึ่งเป็นการเปิดเวทีให้ผ้าไทยทุกประเภท
ที่ผลิตและแปรรูปในจังหวัดมหาสารคามได้เผยแพร่อาจจะมีการจัดแสดงแบบไงคุณ
โอ้สวยงามนะครับแล้วก็บอกว่าผ้าที่ผลิตและแปรรูปในจังหวัดมหาสารคามเนี่ย
เขาสาวนะหนุ่มทุกคนทุกเพศทุกวัยนิยมสวมใส่ได้ในทุกโอกาสด้วย
คือเขาเอาไป ปรับ เอาไปเปลี่ยนเอาไปประยุกต์ตามแบบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อ๋อ ดัดแปลงค่ะค่ะ
งานผ้าสองงานไม่น่าพลาดเลยนะฮะ